เจาะประเด็นควันหลงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ทางที่ประชุมของพรรคพลังพลังประชารัฐค่ะก็เลยมีมติตั้งคณะกรรมการสอบสส.
ที่งดลงมติให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ ส่วนทางด้านของเพจราษฎรเนี่ยแหละค่ะ
เขาแห่อวยพรรังสิมันต์โรมที่เตรียมสละโสดกับแฟนสาว เพจของราษฎรโพสต์ภาพพรีเวดดิ้ง
พร้อมการ์ดแต่งงานระหว่างนายรังสิมันต์โรมสสของพรรคก้าวไกล กับนางสาวไอวาน่าแฟนสาวชาวอินโดนีเซียนะคะ
แล้วก็ข้อความหยอกเย้าว่าไอวาน่าสตรีผู้มีอำนาจเหนือรังสิมันต์โรมที่แท้ทรู ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทั้งสองด้วย
เช่นเดียวกับผู้สื่อข่าวภาคภาษาอังกฤษของสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่ได้รับการ์ดเชิญไปร่วมงานสมรสของทั้งคู่นะคะ
เฉลยว่าที่นายรังสิมันพูดในสภาช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
เรื่องแต่งตั้งตำรวจที่ไม่เป็นธรรมว่าไม่รู้อีกสามอาทิตย์ชีวิตจะเป็นอย่างไรนั้น
พอได้รับการ์ดฉบับนี้ก็เลยรู้ว่านายรังสิมันหมายถึงเดือนมีนานี้จะแต่งงานกับสาวสวยอินโดนีเซีย
ขนาดใกล้แต่งงานก็ยังจัดเต็มในสภานะคะ ก็มีคนมาร่วมโพสต์ยินดีกันค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวภายหลังจากที่ทนายความของแกนนำกลุ่มราษฎรได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวแกนนำทั้งสี่คนเป็นครั้งที่สาม
ปรากฏว่าศาลฎีกายกคำร้องดังกล่าวค่ะให้เหตุผลว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
โดยแสดงเหตุผลไว้อย่างชัดแจ้งแล้วว่าถ้าหากศาลอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งสี่
ก็อาจจะไปก่อเหตุพยานอันตรายเดียวกับที่ถูกฟ้องอีกจึงยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งค่ะ
ส่วนเรื่องของควันหลงหลังการลงมติในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
งดลงมติให้กับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ทางหัวหน้ากลุ่มคือมาดามเดียนางสาววัฒนยาวงโอภาสี
ก็โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าเป็นเพราะข้อสงสัยในสองประเด็นหลักยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนเงื่อนไขหรือ ที โอ อาร์
แล้วก็การล้มการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
และเรื่องการไม่ปกป้องหรือเรียกคืนที่ของการรถไฟ
แห่งประเทศไทยในพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรำค่ะ
ล่าสุดที่ประชุมพักพลังประชารัฐช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็มีมติให้ตั้งกรรมการสอบสอสอทั้งเจ็ดคนที่โหวตสวนมติพักแล้ว
ขณะที่นางสาววัฒนยาบอกว่าหากตนเองและเพื่อนสสดาวฤกษ์
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในพักร่วม
ก็ต้องขออภัยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
และเพื่อนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
แต่ยังคงเชื่อมั่นในการแสดงออกจากการพิจารณาด้วยหลักการและเหตุผล
ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภายใต้ความเป็นประชาธิปไตยค่ะ
ส่วนตอนนี้ค่ะแอปที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ Clubhouse
ซึ่งมีผู้รู้หลากหลายวงการมาร่วมแสดงความคิดเห็น

เพราะว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเข้าร่วมด้วยค่ะ
ใครที่ไปเล่นคลับเฮาส์ช่วงค่ำที่ผ่านมา

เมื่อนายทักษิณชินวัตรเข้ามาร่วมแสดงความเห็น
ในหัวข้อไทยรักไทยใครเกิดทันมากองกันตรงนี้นะคะ
ซึ่งปรากฏว่าพอเปิดได้ไม่นาน
บรรดาสมาชิกก็เข้าไปร่วมฟังกันเต็มโคต้ากว่า หกพัน คนค่ะ
แล้วก็ต้องแตกตัวไปเปิดห้องใหม่เพื่อถ่ายทอดเสียงมาให้ฟัง
โดยสมาชิกคลับเฮาส์ส่วนใหญ่เข้าไปสอบถามแนวคิดนโยบายหลายๆเรื่อง
ทั้งในสมัยที่พักไทยรักไทยเป็นรัฐบาล
รวมไปถึงความเห็นต่อสถานการณ์แก้ปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยค่ะ บังเอิญว่าผมเนี่ยได้ตั้งทำเรื่องหวยบนดิน ปรากฏว่าได้เงินมาเยอะแยะเลย ซึ่งเงินเหล่านี้
เคยอยู่ในมือของนักเลงทั้งหลาย ผู้เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยจะเป็นหัวคะแนนในการซื้อเสียงได้ดีที่สุด เพราะว่าชาวบ้านจะเชื่อว่าสัญญาและจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ามือใต้ดินเนี่ย
ผมก็เลยบอกว่าเราเอาจากใต้ดินขึ้นบนดินได้ไหม
แล้วให้ให้ให้กองสลากทำ